และวันนี้เองนะคะแรงงานต่างด้าวจากหลายพื้นที่เริ่มเดินทางกันไปแล้วนะคะที่ตลาดทะเลไทยค่ะจังหวัดสมุทรสาครนะคะเพื่อที่จะเตรียมไปรอพบนางองซานซูจีค่ะซึ่งเป็นตำแหน่งที่ปรึกษาแห่งรัฐและรัฐมนตรีต่างประเทศของพม่ากำหนดการก็คือจะถึงที่ตลาดทะเลไทยในช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะแต่ว่าบรรยากาศช่วงนี้จะเป็นอย่างไรนะคะติดตามบรรยากาศได้จากคุณจอมพลดาวสุโขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากตลาดทะเล
แม้ว่าตามกำหนดการเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานางองซานซูจีจะเพิ่งเดินทางถึงประเทศไทยที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับแต่ว่าบรรยากาศที่ตลาดทะเลไทยในช่วงเช้าที่ผ่านมาก็เริ่มมีแรงงานชาวพม่าเดินทางมาที่นี่เพื่อรอต้อนรับนางองซานซูจีนะครับซึ่งภาพลานกว้างๆที่คุณผู้ชมกำลังจะเห็นอยู่นี้
จะเป็นลานที่ต้อนรับนางองซานซูจี ซึ่งในช่วงบ่ายก็คาดว่าน่าจะมีแรงงานชาวพม่านับพันคนเดินทางมาที่นี่เพื่อต้อนรับเธอนะครับท่ามกลางมาตรการรักษาความปลอดภัยที่เป็นไปอย่างเข้มงวดครับ ซึ่งที่เห็นอยู่นี้คือบรรยากาศโดยรอบหอประชุมตลาดทะเลไทยจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ซึ่งมีแรงงานชาวพม่าบางส่วน ทยอยที่เดินทางมาตั้งแต่เช้า เพื่อรอพบกับนางองซานซูจีที่จะเดินทางมาที่นี่ และพูดคุยกับบรรดา

ประเทศเป็นเวลา สาม ปี หลังทำงานในไทยครบ สี่ ปี แต่หลังจากนี้แรงงานที่ผ่านการพิสูจน์สัญชาติ ก็จะได้รับการผ่อนผันให้กลับประเทศเพียงหนึ่งเดือน ก็สามารถกลับเข้ามาทำงานได้อีกครั้งครับ แน่นอนนะครับว่าการพบปะระหว่างนางองซานซูจีกับแรงงานพม่าที่ตลาดทะเลไทยแห่งนี้ ถือได้ว่าเป็นการส่งสารสำคัญไม่เพียงเฉพาะกับแรงงานพม่าที่มาที่นี่นับพันคนในช่วงเย็นที่คาดว่าจะเดินทางมาที่